นี่ที่ฉันดูข้อความที่คุณผู้ชมส่งเข้ามา
มีจากภาคเหนือส่งมาบอกว่าโอ้โหวันนี้นี่อากาศแย่กว่าทุกวันมาก
ตื่นเช้ามานี่แสบตาแสบจมูกไปหมดเลย
ดังนั้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมขีดเส้นใต้เมืองไทยเนี่ย

ใช่โดยเฉพาะเชียงใหม่เพราะว่าครองแชมป์โลกเนี่ย

แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพส่งผลต่อเศรษฐกิจ

มีหลายคนถามว่าทำแบบจีนที่เขาแก้ปัญหาได้ไหม
เดี๋ยวต้องฟังอาจารย์สุภาพดูว่าจีนเขาแก้ปัญหายังไง
คุณคิดดูสิคือมันคลี่คลายมาแล้วนะโควิด

ฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพพร้อมกันเลยนะคะ

เชิญครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

เรื่องใหญ่จริงแต่ว่าพอมันเกิดขึ้น
ประจำประจำก็กลายเป็นความเคยชิน
พอกลายเป็นความเคยชินก็มองไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ฉะนั้นวันนี้ขอขีดเส้นใต้ต่อเนื่องเรื่องนี้ต่อ
วันนี้เนี่ยถ้าดูตัวเลขการตรวจวัดล่าสุดตอนตีห้าวันนี้นะครับ

โรงเรียนบ้านน้ำฮูอำเภอปลายแม่ห้องศร
ตัวเลข หกร้อยยี่สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
โอ้โหแล้วจะอยู่กันได้ยังไงอย่างที่คุณน้ำแข็งว่า
รองลงมาตำบลบิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ สี่ร้อยสี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูก
ที่โรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตาก สามร้อยแปดสิบสาม ไมโครกรัม
ที่อบตศรีถ้อยแม่สวยเชียงราย
เออแม่สวยอำเภอศรีถ้อยแม่สวยเนี่ย
ผมเคยไปออกค่ายอาสากับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งแต่ปี
เออก็ยังตอนนั้นก็ยังเป็นป่าเป็นเขาเป็นอากาศใส

ไม่นึกว่าจะเจอปัญหานี้แล้วเหมือนกัน
คือเห็นตัวเลขค่าฝุ่นแบบนี้แล้วเนี่ย
มันตั้งคำถามว่าเออแล้วเราจะอยู่กันยังไง
สุขภาพไทยทางยาวของเราเนี่ยจริงอยู่ตอนนี้เราไม่ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสือล้มตึงลงไปหรอก
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้สุขภาพทางยาวมีปัญหาแน่แฟน
แฟนรายการไทยรัฐทีวีจากแม่ห้องศรลายหนึ่ง
บอกว่าช่วยเสนอแนะรัฐบาลให้หน่อยได้ไหม
ถามว่ายังไงเขาบอกตอนนี้ บ้านเขาทั้งบ้านเนี่ยเจอปัญหาสุขภาพ
ต้องไปหาหมอต้องไปโรงพยาบาล
ถามว่ารัฐบาลจะมีมาตรการเยียวยาดูแลให้ยังไงบ้าง
ผมก็ตอบไปว่าเอาก็ไปใช้สิทธิ์บัตรทองสิครับ
ใช้สิทธิ์บัตรทองได้อยู่แล้ว
เขาบอกว่าไปใช้สิทธิ์มาแล้ว
แต่กลับมาอาการก็เหมือนเดิมไม่ไม่มีอะไรดีขึ้น
เขาอยากไปรักษาตัวตามคลินิกเฉพาะทางได้ไหม
คลินิกเฉพาะทางที่รักษาโรคทางเดินหายใจโดยเฉพาะเนี่ย
แต่ว่าขอให้สปสชสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
ตามไปดูแลหรือเอาใบเสร็จค่ารักษามาเบิกจากสปสชได้ไหม
เออนี่เขาเขาตั้งคำถามเพราะว่านี่มันเป็นเรื่อง
เป็นโรคที่รัฐป้องกันให้ประชาชนไม่ได้ต้นเหตุเนี่ย
ประชาชนก็ไม่รู้จะป้องกันตัวเองยังไง
ฉะนั้นก็เขาหวังพึ่งภาครัฐนี่เขาถามมานะ
ทีนี้เอาล่ะตรงนั้นได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากัน
เมื่อวานเนี่ยผมเล่าให้ฟังว่ามันมีพรบฉบับใหม่
ที่จะออกมาใช้เป็นกฎหมายในอนาคต คือพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด
เรียกชื่อย่อว่ากฎหมายอากาศสะอาด
ผมบอกว่าเป็นร่างพรบที่สภาหอการค้ากับภาคประชาชนเขาเข้าชื่อกัน
เสนอต่อประธานสภาคุณชวนหลีกภัย

ฉะนั้นคาดหวังว่า สภาจะเปิดสมัยสามัญปีวันที่ยี่สิบสองพฤษภาเนี่ย
พรบนี้น่าจะได้รับการบรรจุ เพื่อให้สภาพิจารณาต่อไป
แล้วเราก็เชื่อว่าไอ้กฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างนี้
ทุกพักการเมืองและสวน่าจะเห็นตรงกัน
ที่จะให้รีบผ่านออกมาบังคับใช้เป็นกฎหมาย
ขอเจาะลงไปที่เชียงใหม่หน่อยเถอะ
เพราะว่าล่าสุดมันมีหัวข่าวนี้ต่อเนื่องมาอีกแล้ว
เชียงใหม่อวม ค่ามลพิษครองแชมป์โลกเหนียวแน่น

เฉพาะประเทศไทยนะครองแชมป์โลก
ก็แปลว่าหนักที่สุด ถามว่าทำไมหนักที่สุดมีหลายสาเหตุ
เชียงใหม่ตอนนี้ได้รับอิทธิพลของลมตะวันออกกับลมตะวันตกมาบรรจบกัน
แล้วก็พัดพาฝุ่นจากพื้นที่ข้างเคียงรอบด้าน

มันเกิดสภาวะสะสมของฝุ่นควัน
ระบายออกไปได้น้อยมากพัดเข้ามาพัดเข้ามาระบายออกไม่ได้
แล้วเชียงใหม่เนี่ย มันมีสภาพเป็นแอ่งนะครับ
ลักษณะเป็นแอ่งมันเหมือนมีฝาชีครอบอะครับ
ท่านลองนึกดูเหมือนมีฝาชีครอบ
แล้วยิ่งพอเจออากาศเย็นเนี่ย อากาศก็จะถูกกด
อากาศกดลงมาระบายออกไม่ได้
แล้วพอเจอปัจจัยแบบนี้เข้าเนี่ย ใครก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ผมได้ยินผู้ว่าเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ผมเห็นทำได้ก็แค่แค่เตือน ว่า ให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัย
ให้ช่วยกันรักษาสุขภาพของตัวเอง นี่ก็ทำได้แค่นี้ นี่ท่านผู้ว่า
แต่มันมีความเห็นจากนักวิชาการของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คนหนึ่งน่าสนใจครับ
ชื่อดรชาคริต โชติอมรศักดิ์ ดรชาคริตโชติอมรศักดิ์
ท่านเป็นหัวหน้าคณะทำงานด้านวิชาการเพื่อสนับสนุนการแก้หมอกควันภาคเหนือ
มันอยู่ในระดับส่งผลกระทบต่อสุขภาพจริงแล้ว
ประชาชนทั่วไปก็รู้สึกว่า เราอยู่ในภาวะไม่ไหวแล้ว
แล้วที่มันส่งผลตามมาอีกทางที่คุณน้ำแข็งกล่าวไว้เมื่อสักครู่ก็คือว่า
มันทำลายเศรษฐกิจของหลายจังหวัดในภาคเหนือ เพราะมันไปทำลายการท่องเที่ยว

คนกลัวโควิดก็เลยไม่อยากไปท่องเที่ยวภาคเหนือ
ไม่อยากไปเชียงใหม่ไม่อยากไปเชียงรายไม่อยากไปแม่ห้องศร
พอมาถึงวันนี้ โควิดจางลง วางแผนจะไป เที่ยวภาคเหนือ
พาดหัวข่าวเข้าแบบนี้ใครมันจะไปล่ะครับ
เจอหัวข่าวว่าค่ามลพิษครองแชมป์สูงที่สุดในโลก
หรือเห็นข่าวตัวเลขคนป่วยเข้าโรงพยาบาลเพราะมลพิษกัน
ภาพที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่ดูสิครับว่าคนเขาเขาเจอปัญหายังไง
ฉะนั้นพอเจอเข้าไปอย่างนี้ความตั้งใจที่จะไปเที่ยว ก็ถูกล้มเลิก
เสียหายต่อมูลค่า ทางเศรษฐกิจมหาศาล
ทั้งที่รัฐบาลพยายามอัดฉีดเพิ่มแรงจูงใจให้คนไปเที่ยว
แต่มาเจอปัญหาเรื่องมลพิษ สองจุดห้า ก็ก็แย่
เมื่อกี้เนี่ยที่คุณบุ๊กเกริ่นขึ้นมาว่า
มีคนถามที่จริงก็ถามมาในรายการนี้ว่าทำไมเราไม่เอาอย่างจีน
จุดห้า หนักมาก เรียกว่าหนักเกือบมากที่สุดในโลก
เพราะรถเขาเยอะคนเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปดูสิครับ
จีนคุณภาพอากาศสดใส ท่านเห็นในจอตรงนี้ไหมครับ
นั่นแหละหอกรองอากาศขนาดใหญ่ เขาลงทุนทำหอกรองอากาศขนาดใหญ่
วางไว้หลายจุด มีคำถามว่าทำไมเราไม่ลงทุนอย่างนั้นบ้าง
ก็จะตอบว่าเอ้าเราไม่รวยเหมือนจีน
เรามีปัญหาเรื่องงบประมาณ ถ้าไปสร้างอย่างนี้มากๆจะเอางบที่ไหน
อ้าวถ้าอ้างอย่างนี้ก็มีคำถามตามมาอีกว่า
แล้วทำไมเราไม่ล้มเลิกซื้อโครงการซื้ออาวุธยุทธโธปกรณ์
หรือที่พูดกันมากก็คือโครงการซื้อเรือดำน้ำ มันแพงกว่าตั้งเยอะแยะ
กองทัพต้องซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ซึ่งยังไม่จำเป็น

แล้วเอาเงินมาสร้างหอกรองอากาศ
เพื่อคุ้มครองสุขภาพของประชาชนไม่ดีกว่าหรือ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่คนเชียงใหม่คนภาคเหนือเขาถามมา

แต่ว่าจบด้วยการขีดเส้นใต้วันนี้ว่า
นี่คือเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนจริง
แล้วกระทบต่อปัญหาสุขภาพจริงแล้วในภาคเหนือตอนนี้
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับซึ่งจริงมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะอาจารย์เนาะ
เกิดขึ้นทุกปีหนักขึ้นทุกปีนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
กระทุ้งเรื่องนี้เพราะว่ามันต้องมีการแก้ไขปัญหาระยะยาว

ใช่ค่ะนี่ช่วงนี้ตลอดเลยนะทุกมีนาทุกมีนาเนี่ยค่ะ